ค่ะคือเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนนี้นะเขาจะมีข่าวเรื่องสาวไม่ค่อยได้ข่าวเท่าไหร่

รายชื่อเขาเนี่ยวงในเขาบอกวงใน
เคาะกันมาให้เข้ารอบมีอยู่สองคนนะคะ

ทั้งคู่เคยร่วมงานกันนะคะร่วมงานละครกันค่ะ
แล้วก็อาจจะสปาร์คกันในกองถ่ายก็ได้
ส่วนอีกสาวคนนึงคุณเห็นไหม นั่นน่ะดิมายังไงปัน มาไงเนี่ยปันปัน
แต่ว่าถ้าเขาจับคู่กันจริงเนี่ยก็ปังใช่เล่นนะคะ
จ่อไมค์ถามเจมส์จิเลยดีกว่าคนไหนตัวจริงจ๊ะ
ไม่ไม่ใช่ครับผมปันปันนี่ไม่เคยไม่
ปันนี้ยังไม่เคยได้ร่วมงานกัน
แต่ว่ากับกับน้ำน้ำนี่เคยเล่นละครแล้ว เราต้องอธิบายไหมคุณของเรา ไม่มีไอ้ข่าวสองสองคนนี้ผมยังไม่เห็นเลย
จริงแล้วแต่ผมได้ยินจากแค่ของน้ำเฉย

แค่บอกไปมันก็โอเค
เราเรามีคนคุยหรือว่าอะไรอย่างอย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ต้องแบบโกหกคนอื่น
ว่าแบบเราเราโสดหรือว่าเราอะไรเราก็ผมก็อยากสบายใจในส่วนนี้
โอ้โหถามตรงๆใครอะ อยากจริงๆว่าใคร
ปกติเนี่ยเจมส์จิเขาจะมีข่าวแต่ว่าเขาเป็นสาว
ตอนนี้มีข่าวกับสาวแต่ก็ถือว่าน้องตอบคำถามได้ดีนะคะ
กักเอาไว้เอาไว้ให้พี่ไปตามอีเวนต์ต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะสืบเก่งแต่ไม่ตอบเก่ง